สี่เมษายนแต่เขาบอกว่าดวงคนไทยนะฮะ
โดยคนไทยและประเทศลาวประเทศพม่ากัมพูชา
ดวงพวกเราเนี่ยจะเปลี่ยนวันที่สิบหกเมษายน

ดาวเปลี่ยนปีใหม่ของเราอยู่ตรงนี้ปีใหม่

คุณจำอาจารย์เก่งกาดจงใจพระไหมฮะก็กรุณา

ที่มารายการนี้มัน innocent มันแอ๊บอะไรขึ้นมาอีกทำ
จำไม่ได้งงงบางทีมันก็งงเกิน

ที่แจกๆฉันก็อมไง พี่เอาอะไรมาหนูอมแล้วมันเย็นขึ้นหัวเลย
เอาออกก็ไม่ได้น่าเกลียดอุ๊ยมันออกมามันออกมา

คือเขาเป็นโหนการเมืองชื่อดังพี่เขาบอกกับไทยรัฐออนไลน์
ถึงคำทำนายในแต่ละปีนี้ว่าลักษณะของนางสงการเนี่ยเราได้เล่าไปแล้ว

ที่ที่แพนเค้กนั่งไม่เห็นนอนเลย

ต้องใช้คำว่านอนลืมตาน อนลืมตา งานของกทมอะแพนเค้กนั่ง
เขาพูดว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองอย่าถามว่าใครอาจารย์เก่งกาดนะฮะ
เขาทายว่าเศรษฐกิจสังคมบ้านเมืองแล้วคนอยู่ในประเทศเนี่ย
อยู่ในช่วงภาวะซบเศร้า คล้ายกับคนขี้เกียจอืม

เนื่องจากนางสงการเนี่ยมีลักษณะนอนมา

พี่ลองดูจริงว่าทุกอย่างภาวะซบเศร้าหมด

ร้านอะไรทุก ร้านที่ขายง่ายก็ก็

กลาง แต่ถ้าร้านแพงก็เงียบ
คนขี้เกียจใช้เงินไม่ขยันทำงานน้อยส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัว
ทั้งอาวุธยังถือเป็นเหล็กแหลม
ในมือมีไม้ เท้าคือเดินไม่ถนัด ของนาง สงกรานต์
หมายถึงทายว่าคนในบ้านเมืองจะไม่แข็งแรงนอนมากทำงานน้อย
รอแต่ความช่วยเหลือแถม ยังทะเลาะเบาะแว้งทิ่มแทงกันเอง วาย
แต่สิ่งหนึ่งนะฮะไอซ์ต้องระวังเป็นพิเศษนับตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนเลย
ให้นับเป็นพิเศษหนึ่งปีนับจากปีใหม่ไทยนี้
ราศีที่หนึ่งฉันว่าจริงแน่เลย

คุณเหรอ คุณเหรอทำไมคุณจะโดน
เธอโดนเธอใส่ร้ายป้ายสีตลอดเวลาทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
อาจารย์เก่งกาดจงใจพระเขาเตือนฉันมาเลยว่า
ให้ระวังชาวราศีสิงศ์เนี่ย

การถูกคนใส่ร้ายป้ายสี
ถูกกันแกล้งนินทาว่าร้ายเห็นไหมล่ะ จากใคร

หนุ่มพูดไม่เป็นจิ้งจกเลย
อยู่ตรงไหนก็สีก็จะเป็นสีนั้น

แล้วก็จะถูกกันแกล้งนินทานะฮะว่าร้ายเนื่องจากมีดาวพฤหัส

สิบหกมกราคมทำไมมาทำร้ายร่างกายนินทาให้นินไปเถอะ

ดังนั้นเนี่ยทำอะไรต้องระมัดระวังให้ดี

ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณต้อง

ดาวมฤตยูทับอยู่ ดังนั้นทายว่าการจะเกิดการเปลี่ยนอืม
แปลงมากๆเช่นเปลี่ยนในทุกเรื่องคุณลองบวกลบไปดูว่าไม่ว่าจะเป็นชี
วิตการงานซึ่งคนที่ดวงดีถ้าสมมุติที่ผ่านมาเนี่ยคุณดวงดีอยู่แล้ว
คุณจะกลับกลายเป็นเลว เขาว่าอย่างนั้นเลย เฮ้ย
คือดวงไม่ดีเลยนะส่วนคนที่ดวงแบบว่าโอ้โหเละเทะไม่ดีเลยเนี่ย
มันก็จะกลับกลายเป็นดี อ๋อเพราะฉะนั้นเมษนะคนที่เป็นเมษ
คุณบวกไปเมื่อตั้งแต่เมษาที่แล้วชาวราศีเมษคุณเอาสถิติอย่างนี้
ถ้าสมมุติในช่วงปีที่ผ่านมาหนึ่งปีจนถึงวันที่สิบหกเมษายน
ดวงคุณเป็นยังไงถ้ามันดีอยู่แล้วปีอีกปีนี้รอบนี้คุณต้องระวัง
แต่ถ้าสมมุติคุณบอกโอ้โหชักไม่ชักเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง
ทุกสิ่งทุกอย่างเจ็บป่วยออดแอดทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดี
ดวงจะกลับมาดีโดยมฤตยูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เจ็ดปีเต็มนะ

อ๋อเหรออันนี้ใช่ไหม ราศีเมษจะต้องระวังอีกหนึ่งราศี

สิงเมษไปแล้วอีกหนึ่งราศี

ราศีสุดท้ายต้องระวังเรื่องสุขภาพ
และอุบัติเหตุพี่ให้ดีคือชาวราศีพิจิก

พยายามขยันบริจาคเลือด
พยายามไปแบบว่าไปทำฟันซะให้มันเลือดตกยางออก

แต่ว่าผมผมก็แคะฟันไว้ให้เลือดออกก็ได้ใช่ไหม คุณ

มันจะได้สบายใจในการทำรายการ

ตลกอีกไหม ชอบ